คุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องของการไม่กักตัวแล้ว
ดูเรื่องของหน้ากากอนามัยกันหน่อยละกัน
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็ยังบ่นอยู่
ว่ามันขาดแคลนหน้ากากอนามัยหาซื้อยาก

มาดูกันหน่อยไม่รู้ว่ากักตุลหรือเปล่า
แต่กลุ่มคนที่เขาจำเป็นต้องใช้จริงก็ไม่มี
อย่างเมื่อวานนี้เรานำเสนอโพสต์นี้
ที่พูดถึงเรื่องโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
เขามาชี้แจงว่าเฮ้ยมีการโพสต์แชร์ป้ายของ
เมื่อวานจริงเรานำเสนอหลายโรงพยาบาลเลยนะ
แต่นี่ค่ะเป็นหนึ่งในนั้นที่เรานำเสนอ
คือประกาศเลยให้บุคลากรทางการแพทย์นำหน้ากากอนามัยมาใช้เอง
เพราะว่าหลายโรงพยาบาลก็กำลังขาดแคลนอย่างหนักหาซื้อได้ยาก
และประกาศแผ่นหนึ่งที่ติดเอาไว้อันนี้ค่ะ
บอกว่าห้องผ่าตัดไม่มีหน้ากากอนามัยให้บุคลากร
ทุกคนจะต้องนำหน้ากากผ้าส่วนตัวมาเอง
ยกเว้นสำหรับการผ่าตัด รายติดเชื้อ รายติดเชื้อ

แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทางโรงพยาบาลยังมี
หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ให้กับบุคลากร

แล้วก็มีสำรองให้ใช้ได้อีกประมาณสองเดือน
แต่ก็ต้องขอความร่วมมือบุคลากรให้ใช้อย่างเหมาะสม
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีการใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์เพิ่มขึ้นประมาณสามเท่าตัวเลย
และความต้องการในการใช้หน้ากากอนามัยจากทั่วประเทศปริมาณก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดความขาดแคลนยากลำบากในการจัดซื้อ
ทีนี้โรงพยาบาลเขาก็เลยเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติจากเดิมเนี่ยนะ
โรงพยาบาลเขาจะวางหน้ากากอนามัยเอาไว้ที่หน่วยงาน
เพื่อให้หน่วยงานได้หยิบใช้เองตามสะดวกเลยอันนี้คือเมื่อก่อน
ทีนี้พอมันขาดแคลนก็ต้องเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นการแจกหน้ากากอนามัยให้กับบุคลากรเป็นรายคน
คือเหมือนกับทำเรื่องเบิกจ่ายกันเลย
ว่าแบบใครเบิกไปแล้วยังไงบ้าง
แล้วก็นำไปปฏิบัติงานตามหน่วยต่าง

ก็สามารถมาเบิกใช้เพิ่มเติมที่หน่วยงานได้เหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้นะคะโรงพยาบาลเขาสั่งตัดหน้ากากอนามัยแบบผ้า
แล้วหน้ากากอนามัยแบบผ้านี้มันพิเศษยังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
เขาทำช่องให้สอดหน้ากากอนามัยทางการแพทย์
คืออย่างนี้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์มันหายากใช่ไหม
เอาหน้ากากอนามัยทางการแพทย์อันใหม่สอดเข้าไปข้างใน หน้ากากผ้า
เพราะว่าอันนั้นมันมีไส้กรอง
หน้ากากอนามัยทางการแพทย์มันจะมีเหมือนกับเป็นแบบแผ่นกรองอยู่ค่ะ
อันนี้ให้สำหรับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย
คลากรที่มีความเสี่ยงต่ำได้ใช้เพิ่มเติมด้วย
จะได้ใช้หน้ากากอนามัยได้บ่อยครั้งขึ้นไหม?
ถูกต้อง เพราะมีหน้ากากผ้ารองรับอยู่ภายนอกใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่าหน้ากากผ้าเปื้อนมันก็ซักทำความสะอาดได้
แล้วเราก็เก็บไอ้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ย
ใส่เป็นเหมือนกับแผ่นกรองข้างในได้อีก

ที่เขาบอกว่าโพสต์รูปหน้ากากผ้ามา
และหมอใช้หน้ากากผ้าในการผ่าตัด
แล้วก็เลือดคนไข้กระเด็นใส่หน้ากากผ้า
แล้วบอกโอ้โหสารคัดหลังมันทะลุหน้ากากผ้าได้
ใช่นี่แหละจริงกลุ่มที่สำคัญที่สุด
คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่จำเป็นต้องใช้

และเพื่อเป็นการแก้ปัญหาโรงพยาบาลขาดแคลนหน้ากากอนามัยค่ะ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คือนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ก็มีการสั่งการให้โรงงานเนี่ย
เร่งผลิตหน้ากากอนามัยเพิ่ม
และจะเร่งจัดส่งหน้ากากอนามัย เจ็ดแสนชิ้น
กระจายส่งให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะคะ

ว่าเราผลิตหน้ากากอนามัยได้วันละหนึ่งล้านสามแสนชิ้น
ต้องแบ่งสัดส่วน เจ็ดแสนชิ้นต้องไปถึงบุคลากรทางการแพทย์

ถูกต้องค่ะโรงงานที่ผลิตหน้ากาก อนามัยได้ตอนนี้ครับ

ก็เนี่ยค่ะจะมีโรงงานใหม่เพิ่มสิคะแล้วก็เป็นข่าวดีด้วย
เพราะว่าเจ้าสัวธนินเจียรวนลประธานอาวุโส
เจ้าสัวบอกว่าได้ทุ่มงบหนึ่งร้อยล้านบาท
เพื่อที่จะเร่งสร้างโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
และหน้ากากอนามัยนั้นแจกจ่ายฟรี
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลที่มีความจำเป็น
ไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์เฉยนะคะ
ประชาชนก็จะได้รับเหมือนกันค่ะ
ก็คาดว่าจะเริ่มแจกได้ช่วงก่อนสงกราน
คืออีกห้าสัปดาห์นี้จะแจกแบบต่อเนื่อง
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจะกลับสู่ภาวะปกติด้วยนะคะคุณผู้ชม
และที่สำคัญกำลังการผลิตเดือนหนึ่งสามล้านชิ้น
แล้วหลังจากนั้นนะพอสร้างโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยเสร็จแล้ว
จะมอบกรรมสิทธิ์นี้ให้เป็นของโรงพยาบาลจุลาลงกร
ข่ายโรงพยาบาลในราคาที่เป็นธรรม
แล้วรายได้เนี่ยคุณหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ
มอบให้กับแผนกหัวใจของโรงพยาบาลจุฬา
เพื่อสนับสนุนคุณหมอแล้วก็พยาบาลต่อไป
คือเจ้าสัวบอกเองจากปากเลยบอกว่าการทำครั้งนี้
ถือว่าเป็นการตอบแทนประชาชนนะครับ